คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของผู้ชายคนนึงค่ะอายุสามสิบสี่ปี
ก่อนหน้านี้เขาทำงานอยู่ที่จังหวัดสุราธานีนะคะครับ
แต่พอเจอวิกฤตโควิดสิบเก้าตกงานไม่มีเงิน
ก็อยากจะกลับบ้านที่จังหวัดภูเก็ตแต่เพื่อนบอกว่างั้นมาอยู่ด้วยกันก่อน
ไปอยู่บ้านเพื่อนนี่แหละที่จังหวัดกระบี
เขาก็เลยไปอยู่บ้านเพื่อนครับพอเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยค่ะ
อยู่บ้านเพื่อนที่จังหวัดกระบี่ก็ต้องมีการกักตัวสิบสี่วัน
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ากักตัวไปกักตัวมา
ญาติของเพื่อนบอกว่าไม่เอาละไม่ให้อยู่แล้ว
ไปไหนก็ไปไม่ให้อยู่แล้วไม่ให้อยู่แล้วไล่เลยจะไปไหนก็ไป
ไม่มีเงินติดตัวสักบาทตัดสินใจเดินเท้านะคะ
เดินเท้าจะกลับบ้านที่ภูเก็ตเดินเท้าจากกระบี่อะ
ไปเจอตัวแล้วค่ะไปเจอที่พังงา เดินจากกระบี่จะไปภูเก็ต
ก็ต้องผ่านพังงาก่อน ใช่ไปเจอที่พังงาอยู่ข้างทางแบบ
โอ้โหอิดโรยเลยอะ กู้ภัยอสมประจำด่านตรวจคัดกรอง
หน้าเทศบาลตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะ
ก็ต้องช่วยกันทำแผลนะคะที่เท้าสองข้าง
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายกิจนรงค์หลงละเริงหรือนายเออายุสามสิบสี่ปี
สภาพคืออิดโรยมากนะคะที่เท้าเนี่ยแผลเต็มเลย
เพราะว่าเดินเท้าจากจังหวัดกระบี่ตั้งใจจะกลับบ้านที่จังหวัดภูเก็ต
นี่ค่ะก็มีอาหารมีน้ำติดตัวมาแค่แบบพอประทังความหิวอะ
แต่เดินเท้านะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นักข่าวประจำจังหวัดพังงา
ได้รับแจ้งว่าเห็นผู้ชายคนนึงเดินอยู่ข้างทางจากจังหวัดกระบี่
่งหน้าจังหวัดภูเก็ตนักข่าวก็ขับรถออกตระเวนหาเลย
แล้วก็เจอเจออยู่ริมถนนก็เลยพามาพักที่ด่านตรวจคัดกรอง
อสมช่วยทำแผลวัดอุณหภูมิร่างกายเขาไม่ได้มีไข้อะไรนะคะ
กิจนรงค์บอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่สุราธานี
พอโควิดสิบเก้าระบาดอยากกลับบ้านที่ภูเก็ต
เพื่อนที่ทำงานชวนไปอยู่ด้วยกันที่บ้านญาติในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ตั้งแต่เก้าเมษายนพอเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดก็ต้องกักตัว
เพื่อเฝ้าดูอาการไปไปมามาญาติเพื่อนไล่เลย
บอกว่าไม่เอาละไม่ให้อยู่แล้วจะไปไหนก็ไป
ก็เลยไม่รู้จะยังไงดีสตังค์ก็ไม่มีติดตัวก็ตัดสินใจ
เดินเท้าตั้งแต่เช้ามืดตั้งใจจะเดินกลับบ้านนะคะ
ประมาณสักเวลาขึ้นมากับด้วยแค่อย่าง๒๐ประมาณ
ตำรวจสภ.เมืองพังงาก็นำรถไปช่วยนะคะ
ไปส่งนายกิจนรงค์ที่ด่านตรวจท่าชัดชัย
แล้วก็ประสานญาติที่จังหวัดภูเก็ต
ให้มารับตัวกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ